กระแสของลูกเทพก็ยังมาแรงอยู่ตุ๊กตาลูกเทพนี่แหละค่ะ
ซึ่งอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะก็เชื่อว่ากระแสตุ๊กตาลูกเทพนี้
เกิดจากการหลอมรวมความเชื่อทางด้านศัยศาสตร์เข้ากับยุคดิจิทัลนะคะ

วันนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

อุ้มแห่ไปปลุกเสกนะคะลูกเทพแน่นวัดบัวขวัญสนองศรัทธา
นายกจับตายั่งยืนหรือไม่
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องไปฟังทั้งนายก
แล้วก็ไปดูบรรยากาศที่วัดบัวขวัญกันด้วยนะคะ
แหล่งปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพที่เป็นที่นิยม

พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีค่ะ

ก็ได้นำไปให้พระอาจารย์วินัยถิตปัญโย
อายุ หกสิบสี่ พันศาปลุกเสกกันเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน
จนต้องนำตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยไปเข้าคิวรอทำพิธีเต็มหน้ากุฏิเลยนะคะ
โดยพระอาจารย์วินัยค่ะกล่าวว่าตุ๊กตาลูกเทพเป็นความเชื่อของคน
ห้ามไม่ได้ แต่เมื่อมีศรัทธาแล้ว
ก็จะต้องมีปัญญาด้วยจะได้ไม่โง่เขลา

ก็เพื่อที่จะสนองศรัทธาให้คนมีความเชื่อนะคะ
บางวันก็มากันมากต้องทำพิธีให้ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลย
ให้เป็นความสุขทางใจของมนุษย์เป็นอุบายธรรมค่ะ
ทำให้คนทำความดีมีศิลธรรมไปด้วย
อัคระที่เขียนในตุ๊กตาพระอาจารย์บอกว่าเหมือนกันหมดนะคะ
เป็นยันนโมพุทธยาขออภัยค่ะ
ยันนโมพุทธายะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์

และห้ามไหว้บูชาเหมือนเลี้ยงกุมารทองนะคะ
แต่ว่าให้ดูแลลูกเทพเหมือนดูแลลูก
สั่งสอนแล้วก็ทำดีเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นค่ะ
ส่วนที่ตลาดสดสตาร์ศูนย์การค้าระยอง
ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองนะคะ
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก
ก็พบว่าแม่ค้าเนี่ยนิยมเช่าตุ๊กตาลูกเทพไปบูชา
เพราะเชื่อว่าจะทำให้ขายของดีค่ะ
นางอรพินกลั่นแพงนะคะเจ้าของร้านน้องเฟิร์น

บอกว่าได้เช่าตุ๊กตาลูกเทพมาจากทางเฟซบุ๊ก
ราคานี่อยู่ที่ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาท
และตั้งชื่อให้ว่าน้องส้มแป้น
โดยลงคาถาอาคมมาเรียบร้อยแล้ว

ตั้งแต่ได้มาก็รู้สึกว่าค้าขายดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ด้านนางสาวนภัชชนกใจจำเริญ
เจ้าของแผงหมูเนี่ยก็บอกว่าเช่าตุ๊กตาลูกเทพมาเหมือนกัน
ผ่านทางเฟซบุ๊กเช่ามาในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท
ตั้งชื่อว่าลูกเทพนำโชคพารวย

แล้วก็ตั้งแต่ได้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าขายดีขึ้นนะคะ
แถมรับโชคด้วยถูกลอตเตอรี่
จึงเชื่อว่าตุ๊กตานี้ให้โชค

นอนด้วยกันค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย ชุดนอนด้วย ชุดออกมาข้าง
ก็คือเปลี่ยนทุกวันเหมือนกัน เหมือนเด็กปกติ
ทั่วไป
ด้านในแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขนะคะอธิบดีกรมสุขภาพจิต
ก็บอกว่าพื้นฐานจิตใจของคนไทยส่วนมากมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์กันอยู่แล้ว
ทุกคนล้วนมีความเชื่อในเรื่องลี้ลับค่ะ
ซึ่งจะว่าไปแล้วตุ๊กตาลูกเทพก็คือการประยุกต์ศัยศาสตร์
ให้มาหลอมรวมกับยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัว และยังใช้สื่อโซเชียลมีเดียสร้างกระแสจนได้รับความนิยมนะคะ
และการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพไม่ถือว่าเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิต
ซึ่งอาจจะมีบ้างที่เลี้ยงเพื่อต้องการที่พึ่งทางใจ
เชื่อว่ากระแสนี้จะค่อยลดลงไปเองค่ะ